ไปสู่การจัดกิจกรรม แฮชแท็ก เซฟ หนึ่งหนึ่งสอง ครับ
ที่อายุทยาชาวบ้านกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันคัดค้านการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา ร้อยสิบ
แต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่เห็นด้วยก็ออกมาคัดค้าน
แล้วเกือบจะปะทะคารมกันไปดูเหตุการณ์นี้ครับ

เนี่ยภาพนี้แค่เห็นภาพนี่คือตำรวจที่ต้องเป็นคนกลางยืนกั้นให้เลยนะฮะ ใช่ค่ะ
เพราะเห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งหนึ่งก็คือใส่เสื้อสีแดงมาวันนี้
อีกฝั่งหนึ่งใส่เสื้อสีเหลืองมาในวันนี้ แล้วยืนประจันหน้ากันแบบนี้เลยครับ
โชคดีว่าไม่ได้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงบานปลายนะฮะ
จริงอะโหภาพบรรยากาศมีบางช่วงบางตอนให้ดูเดือดเหมือนกันด้วยนะคะ

บริเวณตลาดเจ้าพรมครับที่อายุทยาฮะป้าอายุทยา
อันนี้ฉายาของคุณกรยานีจูปรางพร้อมกับกลุ่มปกป้องสถาบัน
แล้วก็มีประชาชนระแวกแถวนั้นนะครับ
ใส่เสื้อผ้าสีแดง แล้วก็ออกมาคัดค้านว่ายกเลิกมาตรา ร้อยห้าสิบสอง
ทำไมคุณต้องมาจัดกิจกรรมอะไรอย่างนี้ด้วย
แล้วสองกลุ่มก็มีการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาฮะ
ตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาครับ
ต้องมาคอยยืนสังเกตการณ์แล้วก็คอยห้ามปราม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

ฟังครับ อยากให้ฟังเสียงประชาชนบ้างค่ะ อย่าเล่นแต่การเมืองมันย่ำอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่เก้าปีแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้น แล้วที่พวกออกมาประท้วงเนี่ย ได้อะไร ได้เงินเดือน มีเงินเดือนกินแต่ประชาชนเนี่ยหาเช้ากินค่ำ นี่ครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่
อยุธยาล่าสุดวันนี้นะครับ ในสังคมไทยเองเราได้เรียน
รู้ถึงความบอบช้ำที่เกิดจากความแตกแยกกันมาพอสมควรแล้วนะฮะ

แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง

รักและสามัคคีคือพลังที่สำคัญที่สุด

เขาบอกไงว่าคือคุณเห็นต่างกันได้แต่ว่าอย่าแตกแยกกันเลยนะคะ